เหตุเกิดเพราะทั้งห่วงและห่วง

หรือว่าถูกยิงตายแล้วนอนแน่นิ่งนะไม่ใช่

นี่ฮะโอ้โหแล้วเอาเครื่องตัดมาเลยอะ

โดนมันอะกลัวโดนคอมันอะ เนี่ย
โอ้โหคุณขวัญคุณผู้ชมครับเหตุเกิดเพราะความห่วงและห่วงฮะ
เต้าหู้เป็นหมาบางแก้วห่วงบ้านมากครับเวลารถคันไหนวิ่งผ่านไปผ่านมา
ถ้าไม่ใช่เสียงที่คุ้นเคยมันจะวิ่งออกมาดูเลยนะ
ดูซิมันมาไม่ดีหรือเปล่าเป็นคนร้ายหรือเปล่าขโมยหรือเปล่า

พอยื่นหัวออกมาเสร็จปั๊บ ติดแงกเลยฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยสามถนนริมห้วยเหนือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ต้องช่วยกันจับหัวเต้าหู้เอาไว้แล้วใช้เครื่องตัดเนี่ยตัดรั้วเหล็กนะฮะ
ก่อนจะช่วยเต้าหู้ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยครับเต้าหู้เอ้ยปลอดภัยแล้วนะ
นี่เรียบร้อยแหมดูซึมไปสักแป๊บหนึ่งเลยนะฮะ
เดี๋ยวขอเต้าหู้ตั้งหลักก่อนเต้าหู้สู้ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับในร้อยเอ็ดเหมือนกัน
ค่ะ จ้า คุณขวัญคุณผู้ชมครับ ซอยรณชัยชาญยุทธ ยี่สิบเก้า

เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ต้องมาจับงูครับ

แล้วเหตุเกิดเพราะหมาเห่า

เอาไม้กดลงไปนิ่มกดเสร็จปั๊บ

โอ้โหส่วนน้องหมาตัวนั้นคือแหม
พอรู้ว่าจับได้ปั๊บมันเก่งเหลือเกิน เก่งเลยสู้

ระหว่างนั้นเองเนี่ยไอ้งูตัวนี้ก็ขู่ฟ่อ

คุณผู้ชมไอ้น้องหมานี่พยายามจะกระโดด

ความยาวของงูสองเมตรลำตัวใหญ่ประมาณสักห้านิ้วครับ

คุณผู้ชมเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ

ตอนนี้ก็เอากลับไปเรียบร้อย

บ้านนี้ก็ปลอดภัยดีในร้อยเอ็ดครับผม